คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยนะคะ
และเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
หนึ่งในนั้นก็คือสาวท้องได้สามเดือนด้วยนะคะ
ซึ่งคนที่มาด้วยกันก็ต้องนำตัวสาวท้องคนนี้ค่ะ
ส่งโรงพยาบาลนครนายกทุลักทุเลเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลนครนายกก็มีการรับคนไข้เป็นหญิงท้อง
วัยยี่สิบหกปีนะคะเธอตั้งคันได้สามเดือน
ถูกกระสุนค่ะไม่ทราบชนิด ยิงมาที่ข้อมือด้านขวานะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบแบบนี้บอกว่า
จุดเกิดเหตุเกิดขึ้นบริเวณปากซอยสวนหงวัฒนา
หน้าวัดสวนหงษ์หมู่สองตำบลสาริกาค่ะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเข้ามาด้วยกันสามคัน
คือมาจากสระบุรีแบบนี้นะคุณผู้ชม
ขับรถมาจากสระบุรีจะมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านประการชนที่จังหวัดนครนายก
มีผู้โดยสารมาสามคนข้างหลังเป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ด้านข้างด้านซ้ายเป็นผู้หญิงตั้งคันได้สามเดือนอายุยี่สิบหกปี
ส่วนคนขับเป็นผู้ชายชื่อว่านายทิติวัฒน์ทรัพย์ประกอบ
ทิติวัฒน์ทรัพย์ประกอบให้การกับตำรวจบอกว่า

คันเขาขับมาเป็นคันที่๒
ตามมาประกบยิงยิงเข้าไปสี่นัด
แล้วกระสุนไปถูกไหล่ด้านขวาของเขา

แล้วกระสุนอีกหนึ่งนัดไปโดนแฟนสาวของเขา

เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อว่าคุณวดีอยู่นิรันดิ์
คุณวดีหลบได้ทันตอนที่กระสุนมันสาดเข้ามาในรถ
เธอบอกว่าเธอเอ็นตัวหลบลงไปนะคะ
ทีนี้ผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตั้งคันสามเดือน
ก็คือนางสาวนิทิชานิทิตยาด้วงทางนะคะตอนนี้
ก็คือคุณทิติวัฒน์บอกว่าตัวเขาเองขับรถมาหาที่พัก

พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกรถเก๋งที่ขับ
ตามมาประกบยิงสักประมาณ สามถึงสี่ นัด
กระสุนถูกแฟนของตนเองบริเวณข้อมือขวา
ส่วนตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บบริเวณไหล่
จากนั้นกระสุนเนี่ยก็ไปเจาะเข้าที่รถด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็พยายามถามที่มาที่ไป
เปิดไหลให้กับตำรวจดูแบบนี้นะคะ
กระสุนเนี่ยถักไปโชคดีนะว่าไม่โดนตรง
ทีนี้เนี่ยตำรวจก็พยายามหาเบาะแสว่าเอ๊ะ

สืบไปสืบมาทราบว่าจริงแล้วเขามีเรื่องมีราวกันมาก่อน
จากสระบุรีเพราะว่าไปเที่ยวผับมาก่อน
แล้วมีเรื่องปรากฏว่าก็มากันสามคัน
มาเที่ยวนครนายกคู่กรณีคู่อริเนี่ยขับรถตามมาด้วย

ฟังเสียงนายทิติวัฒน์กันหน่อยค่ะ ประมาณสามสี่นัด แล้วโดนเราได้รับบาดเจ็บไหม ก็เฉียวครับเฉียวที่แขน ตอนนั้นเราเห็นไหมว่ามีรถขี่มาไหม เป็นรถลักษณะ เห็น รถเก๋งน่าจะมาสด้า
ทีนี้เราก็ไปสอบถามเนี่ยคุณผู้ชมภูมิกับสภ.เมืองนครนายก
พันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้เสียหายที่สุดแล้วก็ทราบว่า
ที่เป็นคนก่อเหตุสาดกระสุนมาเนี่ยนะคะ
เขาเคยมีปากเสียงกันมาก่อนมีเรื่องกันมาก่อนจากสระบุรี
แล้วพอฝ่ายที่ถูกยิงขับรถมาเที่ยวนครนายก
ก็เลยตามมาสะกดรอยตามมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบปลอกกระสุนเนี่ยห้าปลอก
แล้วก็จะมีการเชิญเชิญคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมผู้
เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ